สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า
ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
หลังจากที่หลายคนบ่นว่าร้อนมาเป็นสัปดาห์ค่ะ
เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้พาดผ่านอยู่บริเวณประเทศเพื่อนบ้านทางตอนบนของประเทศไทย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นตัวแอลสีแดงแบบนี้
หลังจากนี้ค่ะร่องมรสุมตรงนี้แหละจะขยับลงมา

ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้น
หลายพื้นที่ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
ต้องเผชิญกับพายุเฮอริเคนลอล่าค่ะ
ทำให้มีการประกาศเตือนภัยระดับสี่คุณผู้ชม
ซึ่งพายุเฮอริเคนลูกนี้นะคะถือเป็นพายุเฮอริเคน
ที่มีความรุนแรงที่สุดในปีนี้ที่พัดเข้าสหรัฐอเมริกาค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ